อันนี้ที่อุดรธานีชาวบ้านบอกว่าก็ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ โถนึกว่าเป็นเรื่องแบบ ความ เชื่อกระเพราหมูสับจานละเจ็ดสิบบาท ไม่น่าจะ
ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเจอเหมือนกันค่ะเจอจริงครับทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านที่นั่นเจอฮะโอ้โหแล้วงานประจำปีทุ่งศรีเมืองที่อุดรธานีนะฮะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อฟาโรนี่โพสต์ภาพภาพนี้คุณเขมสอนท่านผู้ชม ค่ะ
ข้าวผัดกระเพราหมูสับเจ็ดสิบบาท เขาบอกแค่นี้เหรอ แต่ได้แค่นี้
นี่เจ็ดสิบบาทไปงานที่งานทุ่งอุดรธานีนะฮะ
ทีแรกเนี่ยสั่งกระเพราหมูกรอบก่อนแม่ค้าบอกหมดอ่า
งั้นข้าวขาหมูก็ได้ไม่มีอ่าก็เลยอ้าว
กะเพราหมูสับกันแล้วกันนั่งรออยู่ครึ่งชั่วโมงนะฮะ
ปรากฏว่าเจ็ดสิบบาทครับไม่รวมค่าน้ำ
คนก็แชร์กันเยอะแยะไปหมดนะ ท่านผู้ชมครับวันนี้ครับ ค่ะ
ทางพาณิชย์จังหวัดอุดรธานีแล้วก็ตำรวจด้วยนะครับ

ลงพื้นที่เลยครับโซนอาหารตามสั่งในงานประจำปีทุ่งศรีเมือง
เพื่อตามหาร้านขายอาหารตามสั่งร้านนั้น
เพราะถือว่าโอ้โหอย่างนี้เกินราคาหรือเปล่า
แล้วมันก็ทำให้ชื่อเสียงของจังหวัดของงานเขาเนี่ยเสียหายไปด้วยนะครับ
ก็ไปเจอเจ้าของร้านนะครับแม่ค้าคนนั้นนางเนตรนภานะฮะ เธอบอกว่านี่แหละก็ตามโพสต์ตามภาพก็ร้านนี้นี่แหละนะครับ บอกว่ามาขายอาหารในงานทุ่งศรีเมืองเนี่ยปีนี้ปีที่สามแล้ว
ก็เป็นเหตุการณ์ตามนั้นจริงนะครับ
ปกติก็ขาย ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาทอยู่แล้ว
นะวันเกิดเหตุลูกค้าก็เยอะวุ่นวายไปหมดนะครับ
ลูกค้ารายนี้สั่งกระเพราหมูกรอบนะครับหมูกรอบก็หมด
สั่งข้าวขาหมูข้าวขาหมูก็หมด
ก็เลยบอกว่ากะเพราหมูสับได้ไหมก็ทำให้
ก็ยอมรับว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
คนนั้นเป็นเด็กใหม่จริงๆค่ะ ขอโทษตรงนี้ ถ้าแฟนคนที่เคยทำก็อ่านวิจารณ์อยู่ค่ะต้องขอโทษตรงนี้จริงๆค่ะ หนูก็เสียใจเหมือนกัน หนูก็ไม่เคยเจอแบบนี้
แม่ค้าเขาบอกว่าเขาก็ยอมรับคือราคาเนี่ยเขาคิดเจ็ดสิบจริง
แต่ปริมาณเนี่ยเขาขอโทษจริงเขาเห็นภาพแล้วโอ้โหมัน
น้อยจริงแต่เขาไม่ได้ทำเองประมาณอย่างนี้นะครับเป็นลูกจ้างนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็แนะนำว่าคุณต้องมีป้ายติด
ไม่ใช่มีติดแค่ที่เดียวก็ทางที่ดีก็ควรจะมีป้ายเมนูประจำโต๊ะไปเลย
นะแล้วราคาก็เอาให้ชัดนะฮะเขียนกำกับให้ชัดนะครับ